ในช่วงของสีสันข่าวเช้าพี่ทิเป้

เอาใจช่วยทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้า
ทุกอย่างนะครับบรรดาฮีโร่ทั้งหลาย

ตอนนี้นี่แหละก็คิดถึงอยู่

นะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม

ทั้งสาระและก็ความหาครับ

เชิญชมได้เลยครับ
แต่เมื่อคุณจูบฉันทำไมฉันสั่นไปถึงหัวใจ
จริงแล้วนะครับความรู้สึกของคนที่ถูกจูบ
หรือคนที่จูบนะครับคุณผู้ชม
ต้องดูอาการของหนูน้อยสองคนนี้แหละครับ
หัวใจ อย่างไรไม่ไหว
แม่ดูแล้วก็หนาวร้อนล่ะครับ

จูบกลิ้งไปเคลิ้มไปเอาหมุนไปล้มไป
โอ๊ยเขินนะครับเขิน
เย็นสบายเย็นสบายจังเลย
เปิดพัดลมสบายใจเฉิบเลยล่ะ
เจ้านายไม่อยู่บ้านฉันก็เหมือนเจ้าของบ้านนั่นแหละ
แหมมีความสุข

แหมก็รู้อยู่แล้วว่าใคร
ฉันสั่งได้ นั่นไงนั่นไง

นี่แหละจ้าแรงงานของฉัน
นึกว่าจะมีแต่ต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ใช้รถบนถนนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่มีน้ำใจหยุดและจอดรถให้กลุ่มเป็ด

บริเวณแยกโฮมโปร

ทั้งพ่อทั้งแม่และลูกเป็ดประมาณ ห้าถึงหก ตัว
น่ารักเป็นอย่างมาก
ขับรถบนท้องถนนเจอเสียงรถบรรทุกแบบนี้

นี่แหละครับรถบรรทุกแฟนซี

ไม่ต้องออกมาวิ่งเพ่นพ่านแบบนี้
แต่นี่เป็นประเทศญี่ปุ่น

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ